ช่วงนี้กรุงเทพเราเริ่มหนาวแล้ว
รวมไปถึงหลายพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยอากาศเย็นแล้วนะ

แต่ถ้าว่าคุณแม่อ้ำของดิฉันไม่สนจ้าแฟชั่นหน้าหนาว

รวมไปถึงเดี๋ยวเราพาไปส่องในอินสตราแกรมของเหล่าดารากันด้วยนะคะว่า
รูปไหนจะโดนใจชาวเน็ตมากที่สุดค่ะ

ดูว่าเออทำไมกล้ามทองเขาสวยขนาดนั้น

ไม่มีใครสวยเด็ดเผ็ดทะลุลมหนาวเท่าแก๊งของซุปตาตัวแม่

นิ้งปณิตาปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ตองพักครมัย
ชายอนันทวีปแพ็คกระเป๋ากันไป

แล้วก็ขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นระดับตัวแม่ทั้งที
ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังอย่างแน่นอน
จัดใหญ่จัดเต็มไปเลยในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว
วดผิวขาวหุ่นสุดเสีย
สวนทางกับอายุที่อีกสองปีนะคุณ

สะพานโค้งเมื่อกี้ดิฉันให้ตายทำไม่ได้จริง
โอ้โหลองแล้วแซ่บมากคุณแม่ค่ะ
แล้วก็ดรีกรีระดับแถวหน้านะคุณผู้ชม

ผู้ติดตามสูงสุดในเมืองไทยเจ็ดล้านสามแสนฟอลลอเวอร์
วดโฉมทั้งทีค่ะมีหรือที่ยอดกดไลค์จะไม่สั่นสะเทือน
เรามาเซ็ตบิกินี่ทริปนี้กับ ห้า สถิติของอ้ำพัชราภาค่ะ
วัดกันจนถึงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
อันนี้ชมทีมงานนะทีมงานก็ว่างเนอะ

ยอดกดไลค์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบหก ภาพนะคะ
คือภาพนี้ของกันแบบพอหอมปากหอมคอ
กับภาพอวดหุ่นเต็มตัวระยะไกลค่ะ

อันดับที่สี่ค่ะเฉือนกันเล็กน้อยที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า ไลค์
กับการยนโฉมสี่สาวงามพร้อมกับชุดว่ายน้ำนะฮะ
แซ่บกินกันไม่ลงของอ้ำนิ้งต่องและปุ๊กลุ๊กค่ะ
อันนี้เป็นเซตสาวทั้งนั้นแซ่บทั้งนั้น
ไปต่อกันที่อันดับที่สามค่ะคุณก้าวกระโดดมาก

เรือนร่างเพลียวระหงหน้าท้องแบนเอวคลอด
ชุดบิกินี่สีดำของคุณอ้ำพัชราภา
ต่อกันที่อันดับที่สองโอ้โหกวาดยอดไลค์ไปสูงถึง สามแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ

อันนี้ดิฉันก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับที่ซูมแล้วซูมอีกนะคุณ
คุณแม่มาในชุดบิกินี่สีขาวแหวกอกชวนแบบโอ้โห

แล้วก็สเต็ปการจือปากระดับตำนาน

ดิฉันต้องบอกเลยคุณผู้ชมกดไลค์ไปด้วยเผลอขยับปากตามไปด้วยนะ
ไปดูกันที่อันดับที่หนึ่งกันบ้างค่ะ
เป็นภาพที่ฟอลลอเวอร์เทใจให้สุดเลย
เป็นชุดว่ายน้ำสีขาวตัวจิ๋วเหมือนกัน
โชว์หน้าอกหน้าใจไซส์บิ๊กบึ้มอยู่เหมือนกันนะคุณแม่นะ

คือแบบคืออ้ำไม่ได้ทำอะไร มากเลยอ้ำ ธรรมชาติอ้ำเสยผมแค่นี้อ้ำสวยแล้วนะคะธรรมชาติมากเลยอะ
ก็เลยทำให้ภาพนี้ของซุปตาตัวแม่มียอดกดไลค์สูงถึง สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไลค์เลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมเอาสังเกตง่ายนะคุณอ้ำไปทริปนี้

ใช่ค่อนข้างที่จะหน้าสดมากแล้วท่าโพสแต่ละท่านี่ไม่ธรรมดานะ
นึกว่าถ่ายนิตยสารขึ้นปกอะไรหรือเปล่านี่ถ่ายเล่นใช่ไหมครับ
นี่ถ่ายเล่นกับเพื่อนก็ถึงบอกไงว่าไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อนิตยสารแมกกาซีน
ดูคุณอ้ำในอินสตราแกรมเอาคุณผู้ชมโอ้โห
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป